ส่วนเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชมพันศา
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
มีบุคคลหลายคนมีหน่วยงานหลายหน่วยงานจริงนะครับ
ที่ได้จัดกิจกรรมทำความดี
ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
มาดูคุณครูภาษาไทยผู้พิการทางสายตาท่านหนึ่งนะครับ
จังหวัดตรังได้รับแรงบันดาลใจ
พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้า
จึงทรงทำงานหนักมาโดยตลอดนะครับ
ดังนั้นคุณครูท่านนี้จึงตั้งปณิธาน
จะทำงานตามรอยของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ครับ
ซึ่งนอกจากปณิธานในการทำความดีแล้ว

ซึ่งคณะครูและก็นักเรียนโรงเรียนบ้านคลองภาษี
สังกัดเทศบาลเมืองกันตรังจังหวัดตรัง
นำโดยคุณครูชาตรีบุญมีครูวิชาภาษาไทย
เป็นครูผู้พิการทางสายตาหรือว่าครูแว่นดำนะครับ
ได้ทำบทเพลง เอ็ม วี เพื่อเฉลิมพระเกียรติ

แล้วก็มีการเผยแพร่บทเพลงนี้นะคุณครับ
ในยูทูปในบทเพลงที่ชื่อว่าเทิดตะวัน
นำทำนองเพลงทานตะวันของอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี
ผสมผสานกับเนื้อร้อง
ซึ่งผลงานนี้เกิดจากความร่วมมือร่วมใจ
ของคณะครูและก็คณะนักเรียน
มีการร้องเพลงนี้ในตอนเช้าของทุกวันนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นระดับเด็กเล็กเด็กโต
คุณครูอาจารย์ร่วมร้องกันไปด้วยนะครับ

ควบคู่ไปกับการทำกิจกรรมจิตสาธารณะ

ธรรมนองร้องประสานเสียง

แล้วก็ลูกศิษย์ตั้งใจแต่งขึ้น
เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ

ทรงงานหนักมาตลอด เจ็ดสิบ ปี

นับเป็นแบบอย่างที่ดีแก่คนไทยทุกคน

สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เด็กต้องรู้ต้องศึกษา
รวมทั้งนำสิ่งที่พ่อหลวงได้พระราชทานมา

ตั้งแต่ต่อตนเองแล้วก็สังคม

ให้เด็กสนใจที่จะศึกษา
แล้วก็เดินตามรอยพ่อหลวงสืบต่อไปนะครับ
นี่แหละครับบทเพลงที่เด็กได้ร้อง

แต่ว่าร้องแบบนี้ก็เป็นการสร้างจิตสำนึก

ฟังกันได้นะครับใน ยูทูป แล้วก็ช่องทางทางโซเชียลนะครับ
มีการเผยแพร่แล้วเพลงเทิดตะวันนะครับ
ใช่ค่ะมีการเผยแพร่เมื่อวานนี้เองนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย วิวแล้วนะคะ
เสิร์ชในยูทูปเลยนะคะคำว่าเทิดตะวันค่ะ

ที่ได้ถูกแชร์ในโซเชียลมีเดียนะคะ